พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดสุมราชธานีครับ
ไปดูศึกชิงหอยหน่อยนะฮะแต่ว่าเป็นหอยแคลง

หอยแครงคุณผู้ชมนะมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่าง
ผู้ชายคนหนึ่งกับชาวบ้านซึ่งเป็นชาวประมงพื้นบ้าน
ตัวผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาลงทุนควักเงินส่วนตัวสองล้านกว่าบาท
ไปซื้อลูกหอยจากชาวบ้านเอามาเลี้ยงในที่ของเขา
แต่ถูกชาวบ้านเหล่านี้ซึ่งเป็นประมงพื้นบ้าน
ย้อนกลับมาเก็บลูกหอยเข้าไปเกือบหมดเลย
เขาก็อ้าวผมลงทุนต้องสองล้านทำไมทำกับผมแบบนี้
ก็เลยขี่เจสสกีเอาปืนไล่ยิงขู่ให้ชาวบ้านหนีออกไปจากที่ของเขา
ไปดูภาพเหตุการณ์เหล่านี้กันหน่อยครับ
พวกนั้นนะ ห้อยตรงนี้ ผมมันไปซื้อจากแค่ผู้ว่าสั่ง
กูติ้นไปตัก ซึ่งพอติ้นมา

ผมหมด เห็นใจเห็นมั่งอะ คอยออก
ไม่ออกอะ ออก ไม่ออกกูยิงตายมัน ออก อยู่ในฟาร์มที่ไฟคุณเอ้ย
สองนัดแรกผมยิงคู่นะ
นัดต่อไปผมเนื้อป้องกันชีวิตและทรัพย์
เอาไว้เอาไว้ได้เนี่ยแปลงให้มัน
เร็ว เร็ว เร็ว
ไม่หยุดกันใช่ไหม

อยู่ความที่ไปของเพื่อนออก

กูมีหลักฐาน
ผมมากลัวเนี่ยรู้เปล่าอะ

เป็นความอัดอั้นตันใจความโมโหคือหมดตัวแล้วเนี่ย

ใช้ปืนยิงขู่แต่ยิงขึ้นฟ้านะ
ยิงชาวประมงพื้นบ้านที่ไปเก็บหอยของเขาเป็นลูกหอยที่บริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวบ้านดอนอำเภอพุนพินที่สุราช
ชาวประมงกำลังเก็บลูกหอยของเขาพอมีการยิงปืนไล่กับขับเรือหนีเอาชีวิตรอดกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นายสันติก็ไปมอบตัวกับตำรวจแหละครับพร้อมกับปืนเก้ามมที่เขาใช้ยิงไล่ชาวบ้าน
นายสันติเขาบอกว่าเขาคับแค้นใจเหลือเกิน ลูกหอยแครงที่ชาวประมงพื้นบ้านไปตักของเขาเนี่ยเป็นลูกหอยที่เขาเพิ่งซื้อจากชาวบ้านมานี่แหละ
เป็นเงินสองล้านสองแสนบาทเงินก้อนสุดท้ายหมดตัวเลยเอามาลงทุน นะก็เลยแบบ อัดอั้นตันใจโมโหเอาปืนยิงฟ้าข่มขู่เพื่อไล่ชาวบ้านออกไปจากพื้นที่ที่เขาเลี้ยงหอยเอาไว้
ตอนเขายิงไปเขาก็ร้องไห้ไปนะเขาก็โมโหนะฮะ
ส่วนที่สารกลางจังหวัดสุราธานีนะครับมีผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงชายฝั่งทะเลหลายอำเภอเหมือนกันสักประมาณหนึ่งร้อยคน
ไปขอความเป็นธรรมให้กับนายสันติเพราะเขาก็เห็นใจกับหนุ่มคนนี้เหมือนกัน
เรียกร้องฝากไปถึงชาวบ้านหยุดเถอะหยุดไปเก็บหอยในพื้นที่เขาเถอะเขาเลี้ยงเอาไว้เอง
พร้อมเชิญเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยแครงและชาวประมงพื้นบ้านมาคุยกัน
ยุติขอให้หยุดการรับซื้อลูกหอยในช่วงนี้ไปก่อน
รวมไปถึงผู้ประกอบการเองก็ต้องหยุดรับซื้อด้วย

ขณะเดียวกันทีมข่าวเองก็ไปพูดคุยกับกลุ่มประมงพื้นบ้านที่มาเนี่ย
เขาบอกว่าที่ต้องออกไปเก็บลูกหอยในแปลงของกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ย
เพราะชาวประมงก็ถูกกลุ่มผู้ประกอบการเอาเปรียบมาแล้วหลายปีเช่นเดียวกัน
ด้านพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายสันติไปเพราะว่าเขายิงปืนไง
ก็โดนข้อหาการยิงปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ญาติก็เอาหลักทรัพย์สามหมื่นบาทประกันตัวออกไปแล้ว
แต่นายสันติจะไปแจ้งความดำเนินคดีกลับกับชาวบ้านเหล่านั้น
ในข้อหาบุกรุกและรวมกันปล้นทรัพย์เขาไป
ส่วนมากคนที่เข้ามาก่อเหตุเป็นประมงพื้นบ้านแต่เป็นนอกพื้นที่ ใช่ครับ